ดูกันให้สุดไปเลยสำหรับการขอโชคลาภนะครับ
ไปที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนสี่นางนะครับที่วัดภูกุ้มข้าว
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับชาวบ้านมาจุดธูปเทียนกราบไหว้แล้ว
แล้วก็โรยแป้งนะครับรูปต้นตะเคียนสี่นางได้แก่
เจ้าแม่สร้อยมาลีเจ้าแม่สร้อยมาลาเจ้าแม่สร้อยศรีสุดา
และเจ้าแม่ศรีจันทราครับเพื่อขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเจ้าแม่สี่นางรวมพลังกันให้โชคมาแล้ว
ต่อเนื่องหลายงวดครับชาวบ้านโรยแป้งกันไปส่องกันไป
เห็นร่องรอยคล้ายเลขทั้งไทยและก็อาราบิกครับที่เชื่อว่าต้องเด็ดแน่นอนเลยครับ
เด็ดกว่านี้มีอีกไหมมีค่ะคุณไปที่วัดน้ำเชตวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบนะคะ
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรชาวบ้านไปขอโชคลาภจากสองกุมารเทพ
ทั้งน้องปิ่นเพชรแล้วก็น้องไข่ที่เขาประสานมือกันให้โชคมาทุกงวดเลยนะคะ
ชาวบ้านไปจุดทูปกราบไหว้แล้วไปส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ที่เป็นเลขเกาะกลุ่มกันน่ะ
กุมารเทพนะคะเขาบอกว่ามีคนเขียนแบบนี้โอ้โหคุณดูนะ
ครับ เขียนสวย ด้วย เจ้าหน้าที่เขียน จับ คู่ไว้ค่ะอ่าดูแล้วก็ไปแล้วค่ะตามนั้น
อะเราไปต่ออีกหนึ่งที่นะฮะ ไปอีกหนึ่งจังหวัดเลยแล้วกันนะครับ
ไปที่ความแปลกของธรรมชาติกันบ้างนะฮะที่ริมบ่อเลี้ยงปลานะฮะ
อยู่ริมบ่อเลี้ยงป่าอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่เก้านะฮะตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์
จังหวัดจันทบุรีนะของนางราตรีสิริคงอายุหกสิบห้าปีครับ
เพราะบอกว่ามีต้นมะพร้าวน้ำหอมที่มันก็แปลกเหมือนกันนี่ออกมาเป็นเสียงพญานาคแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมใบมันคลี่ออกมาคล้ายกับเกร็ดคล้ายกับหางของพญานาค
ดูไปดูมามันก็เหมือนจริงจริงแหละฮะนะครับทีนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่า
ลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ในบ่อสี่ต้นนานสี่ปีแล้วต้นนี้แปลกกว่าต้นอื่น
ชาวบ้านรู้ข่าวโอ้โหก็ต้องไปส่องกันหน่อยไปขอโชคลาภกันหน่อย
แต่ว่าตัวของคุณป้าราตรีเขามองว่ามันเป็นความแปลกกับเรื่องของธรรมชาติมากกว่านะครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองร้อยตรีเสรีมีศักดิ์เจ้าของบ้าน
เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับห้า หมู่หก ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองนะครับ
ต้องรีบประสานพี่กู้ภัยเลยให้มาที่บ้านหน่อยโอ้โหไอ้เหลือมฮะ
ยาวใหญ่เลื้อยเข้าบ้านครับเกรงว่าจะทำอันตรายคนในบ้าน
เมื่อกู้ภัยมาถึงเจองูเหลือมเนี่ยเกาะอยู่บนต้นมะยงชิดครับ
มันพร้อมที่จะฉกได้ตลอดเวลานะฮะแต่ไม่เกินกำลังของพี่กู้ภัย
ใช้อุปกรณ์คล้องคองูนะครับห้านาทีเท่านั้นเรียบร้อยนะครับ
เอาขนาดมาวัดนะครับเทียบกับอะไรดีก็เลยนี่ฮะ
มาเทียบกับรถกระบะของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เกือบจะเท่ากันเลยพี่กู้ภัยจับใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ
เอาไปปล่อยบอกว่าคราวนี้เอาไปปล่อยให้ไกลจากบ้านหน่อยนะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าหลังบ้านมันเป็นป่ารกนะครับมีงูเหลือมเนี่ย
เข้ามาประจำเลยมันจะมารอกินแมวพี่เขาครับ อ่า
เรา ปิดท้ายกันที่ อาสมฤาษีเนรหน่อย ปิดท้ายค่ะ ไป
อีกรอบหนึ่งนะคะคราวนี้เขาบอกว่าลูกศิษย์ลูกหากว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ย
พาไปไหว้พาไปให้ฤษีเนรศักยันต์มงกุฎโสรสยันที่ประยุกต์มาจากมงกุฎพระพุทธเจ้ากับยันโสรสมหามงคลนะคะ
มาประยุกต์เป็นยันยอดมงกุฎเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงปีใหม่นี้ที่กำลังจะมาถึงนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรที่สำคัญไม่ลืมหรอกค่ะ
ส่องตัวเลขโสรสารตะในอ่างน้ำมนต์นะคะเพื่อ นำไปเสี่ยงโชครับปีใหม่กันด้วยจ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม ถูกต้องพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะฮะ